เห็นเรื่องราวนี้แล้วนะคะก็นึกถึงบุคคลคนหนึ่งซึ่งก็ได้น้อมนำเอาหลักธรรมคำสอนของหลวงพ่อคูณประพับใช้คุณผู้ชม
ก็คือพ่อค้าสวนทุเรียนนะคะไปดูกันหน่อยดีกว่าว่า
หลังจากที่ได้น้อมนำคำสอนคำปฏิบัติของหลวงปู่มาใช้แล้วเนี่ยจะรู้สึกแล้วก็ได้ผลลัพธ์ในชีวิตยังไงกันบ้างนะคะ
พาคุณผู้ชมมาพบกับนายโยธินค่ะอายุหกสิบหกปี
เป็นเจ้าของร้านขายทุเรียนที่บ้านดอนชมพูอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชศรีมานี่แหละค่ะ ครับ
สังเกตดีดีคุณผู้ชมสังเกตไปที่คอของพี่เขาเนี่ยนะคะคุณจะเห็นพระเครื่องขนาดใหญ่ โอ้
พอไปสอบถามก็เลยเล่าให้ฟังเลยเปิดอกเปิดใจเล่าถึงที่มาว่า
พระเครื่องที่ห้อยอยู่นี่นะคะก็คือเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นเฮงคูณเฮงแปดทิศ นี่ โอ้
โชว์ให้ดูเลยนะคะ บอกว่ารุ่นนี้สร้างมาแล้วประมาณยี่สิบหกปีครับ
และตั้งแต่ได้รับเหรียญหลวงพ่อคูณมาแล้วเนี่ยนะตอนนี้เนี่ยโอ้โห
การค้าการขายกิจการก็เติบโตดีเจริญรุ่งเรืองไม่ว่าจะค้าขายอะไรก็ประสบความสำเร็จ
ทำให้รู้สึกเลื่อมสายศรัทธายิ่งขึ้นไปนะคะทั้งนี้ค่ะ
ตัวเองก็ยังเป็นคนที่ยึดถือและเชื่อมั่นในคำสั่งสอนของหลวงพ่อคูณด้วย
ไม่ใช่ว่าจะแขวนพระห้อยสิ่งมงคลเท่านั้นแต่ต้องยึดถือถึงเรื่องของคำสอนด้วย
นั่นก็คือการทำความดีไม่ประมาทในการใช้ชีวิตค่ะ
และหลังจากที่ได้ปฏิบัติตามคำสอนของหลวงพ่อคูณก็ยิ่งรู้สึกเลื่อมสายศรัทธาเป็นอย่างมากนะคะ
และคิดว่าจะยึดตามคำสอนของท่านตลอดไปตลอดทั้งชีวิต
แล้วก็อยากจะให้คนใหม่คนรุ่นหลังได้ยึดถือเป็นแนวทางในการปฏิบัติตัว
เพื่อดำรงชีวิตด้วยชีวิตเราเนี่ยเมื่อคิดดีทำดี
มันก็จะมีความเจริญก้าวหน้าในทุกด้านเลย
ไปฟังเสียงของพ่อค้าทุเรียนคนนี้กันหน่อยค่ะ
ว่าท่านก็ให้ สร้างความดี คิดดีทำดีปฏิบัติดีอย่าประมาท
คิดดีทำดีปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแน่นอนแหละ
คนทำดีย่อมได้ดีบางคนบอกแม้ทำไม่ดีเนี่ย
บางทีมันเห็นผลไวกว่าแต่การทำดีเนี่ย
ยังไงก็แล้วแต่นะคะระยะยาวเป็นผลดีแน่นอน
คำสอนของหลวงพ่อคูณก็มีเยอะแยะเลย
หลายคนก็อาจจะไปยึดถือปฏิบัติกันพร้อมอยู่แล้วด้วย
ปรับใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันได้ง่ายมากด้วยนะคะ